คุณผู้ชมฮะเมื่อวานที่ฉะเชิงเซากลางดึกกลางดื่นเลยนะครับ
ทางญาติของผู้ที่หายไปเนี่ยเขาแจ้งกู้ภัยให้ช่วยมาตามหาหน่อยนะครับ
เพราะว่าคุณลุงวัยหกสิบสามปีหายออกไปจากบ้าน
แล้วคุณลุงคือมีอาการหลงลืมแล้ว
ทีนี้กู้ภัยก็เดินออกตามหาเลยนะแล้วไปเจอนี่คุณ
ไฟฉายคู่กายของคุณลุงลอยอยู่ในน้ำ
กู้ภัยก็กลัวว่าคุณลุงจะจมน้ำจมท่านะฮะ
กู้ภัยนะคุณปฏิบัติภารกิจในการลงไปในคูในคลองแบบนี้คุณ
เพื่อไปตามหาคุณลุงจะจมน้ำจมท่าอยู่หรือเปล่านะครับ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าคุณลุงอำนวยคำดีวัยหกสิบสามปี
ซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลหนองบัวอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซา
หายออกไปจากบ้านเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ญาติได้เดินออกตามหาโดยรอบบ้านก็ไม่พบ
และเดินมาดูริมคลองที่อยู่ติดกับตัวบ้านพบว่านี่แหละฮะ
พงหญ้านะเหมือนรอยของคนที่แหวกย่าลงไป
ห่างออกไปประมาณสองเมตรพบไฟฉายพลาสติกสีส้ม
จำได้ว่าเป็นไฟฉายของคุณลุงอำนวย
ซึ่งคุณลุงจะถือติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ทำให้ญาติเชื่อว่าคุณลุงอำนวยอาจจะเดินลงน้ำลงท่า
ลงคลองแห่งนี้แล้วจมลงไปหรือเปล่าคุณนะครับ
เพราะปกติในช่วงเวลากลางวันนะ
ลุงอำนวยชอบแอบเดินลงไปอยู่ในคลองเป็นประจำ
คุณลุงอำนวยเคยประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์
เมื่อหลายปีก่อนทำให้ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมอง
และมีพฤติกรรมไม่พูดจากับใคร
ก็จะแค่ส่งสัญลักษณ์มือเหมือนเป็นภาษาใบ้

ญาติบอกเอ๊ะ แล้วเมื่อคืนมาลงน้ำด้วยหรือเปล่า

แล้วก็ค้นหาบนบกตามพื้นที่ในชุมชน
ปรากฏว่าสองชั่วโมงต่อมาคุณกู้ภัยพบลุงอำนวย

ไปพบลุงอำนวยยืนอยู่ที่บ่อน้ำหลังบ้านของเพื่อนบ้านที่ติดกับคลองนี่แหละครับ

สภาพที่คุณลุงร่างกายอิดโรยยุงกัดไปทั่วทั้งตัวเลย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งนำตัวขึ้นมาจากน้ำเพื่อพามาอาบน้ำอาบท่า
ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรเพื่อตรวจร่างกายกันอีกครั้ง
โดยคุณลุงอำนวยได้ยกมือไหว้ขอบคุณขอบอกขอบใจเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยทุกนาย

คุณลุงเนี่ยแค่เดินลงน้ำไปนิดเดียว
ขาของคุณลุงติดอยู่ในเลน
จึงไม่สามารถขยับหรือยกขาขึ้นมาได้
ต้องยืนอยู่ตรงจุดที่ติดอยู่ตรงเลนสามชั่วโมง
แต่จุดที่กู้ภัยไปค้นหาตรงที่มีกระบอกไฟฉายเนี่ย
นั่นมันอีกจุดหนึ่ง ตรงนั้นไม่เจอลุงเลยนะ
ลุงไม่ได้ลงน้ำลงคลองตรงนั้นเลย
แต่ลุงมาลงน้ำตรงหลังบ้านของชาวบ้านหลังหนึ่ง

ขยับขาไปไหนไม่ได้ถูกล็อกติดไว้ตรงนั้น
ชั่วโมง ยืนตากยุงอยู่ตรงนั้น โอ้โห
แล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียกใครให้ช่วยได้
เพราะคุณลุงอย่างที่บอกไปคุณลุงก็อาจจะพูดไม่ได้
ใช้แค่ส่งสัญญาณมือเป็นภาษาใบ้อะไรเท่านั้นเองนะฮะ
ขณะที่ญาติญาติก็พากันดีใจที่พบตัวของคุณลุง
แล้วก็ขอบอกขอบใจเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะในการที่จะดูแลผู้สูงอายุ
อยู่ภายในบ้านด้วยโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการป่วยทางสมองนะครับ